คะอันนี้ข่าวที่จะเล่าให้ฟังต่อไปนี้อยากให้คุณผู้ชมเงยหน้า แล้วดูหน้าจอไปด้วย เพราะว่าเราจะเตือนภัยบางทีขึ้นรถสองแถว คุณนึกสภาพออกใช่ไหมเวลา ขึ้นรถสองแถวแล้วคนมันเบียดเบียดอะ ระวังนะบางทีคนร้ายมันมามันทำทีมันมาเป็นพวกมาประกบเราเ อากระเป๋าใหญ่ๆบังแล้วมันล้วงเอาตังค์เอา ครับ อะฮะ ครับอือฮึ ครับอือฮึ ครับ
นี่นี่คุณผู้ชมเอาให้ดูคลิปนี้แล้วก็ได้เห็นภาพหลายคนจะได้เข้าใจเวลาขึ้นรถสองแถวอะ

มาแบบมากันสองคนค่ะแล้วเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นกับแม่ของเธอเมื่อวันที่สิบสองที่ผ่านมาค่ะ
นอกจากนี้เนี่ยฝั่งผู้เสียหายไปแจ้งความแล้วนะเห็นกระเป๋าใบใหญ่ๆนี่ไหมจะเล่าให้ฟัง
แม่น่ะขึ้นสองแถวหัวตะเข้ประเวศแล้วขึ้นตรงข้ามฝั่งวัดลานบุญอะ
จะเอาเงินเดือน แปดพัน ไปฝากที่ธนาคารออมสินขึ้นไปไม่กี่ป้าย สี่ห้า ป้ายเท่านั้นเองค่ะ
ปรากฏว่าแม่เอาเงินใส่ในกระเป๋าแล้วเอากระเป๋าเนี่ยมาวางข้างหน้านะ
ปรากฏว่าคนบนรถมันแน่นมีผู้ชายขึ้นมาสองคนค่ะ
ทีนี้ประกบแม่เลยซ้ายขวาแล้วเขาก็สะพายกระเป๋าใบใหญ่เหมือนกัน
ทีนี้พอเอากระเป๋าใบใหญ่มาเหมือนกับเอามาบังไม่ให้คนอื่นเห็น
แต่มืออีกข้างหนึ่งก็ล้วงเอากระเป๋าของแม่ไปไง

ในนั้นน่ะมีอะไรบ้างอะเงินแปดพัน
แม่จำได้เลยผู้ชายที่แบบดูมีอายุหน่อยสักห้าสิบหกสิบปี
ค้ำใส่เสื้อแขนยาวสีดำสะพายกระเป๋าใบใหญ่

ทีนี้ก็เลยไปแจ้งความแล้วก็ไปไล่ดูกล้องวงจรปิด

ไม่รู้ว่าทำเป็นอาชีพหรือเปล่านะคุณผู้ชม
เพราะอะไรรู้ไหมพอเขาโพสต์คลิปนี้ปั๊บนะ

เฮ้ยจำได้เลยลาดกระบังห้าสิบสี่มหัวเฉียวหัวตะเข้นี่ก็โดนเหมือนกันสอง

หลายคนจะเข้ามาคอมเมนต์เหมือนกับให้ข้อมูลครับ

แล้วบางคนโดนโดนไปแบบสามพันกว่าบาทบ้าง

พฤติการของมิจฉาชีพในการก่อเหตุ